ไทยหลายคนเจอกับสถานการณ์ที่ว่างานก็จะต้องทำ

ระเบิดก็จะลงหัวเอา
ดูเหตุการณ์และชะตาชีวิตของ พี่น้องคนไทยที่อิสราเอลครับ ค่ะ

มาอีกแล้ว เออ

แท้แล้วบาทเหนียว อีกแล้ว
เอาลงไป มาตัด
อยู่ หาองลี่เด้อ หาองลี่แม่ หาองลี่แม่หาองลี่แม่ หาองลี่เด้อ หมอบหมอบหมอบ โอ้ไม่ลีเด้อไม่เห็นลิ้นเด้อ โอ้ อีหลีเด้อ โอ้เสียง โอ้ลงไปบา

ลูกสกัดขึ้นเนาะ อังกาล่าลบกับบ่มีบาดนีตายกู ว่าเขาว่า บักตาย เจียมหอกเจียม
เห็นคลิปนี้แล้วคือภาวนาให้ปลอดภัย ต้องมาหลบ เป็นห่วงเลยค่ะ
กันอยู่ใต้รถไถแบบนี้ครับพี่มิ้วคุณผู้ชมได้ยินเสียงใช่
ไหมครับ เสียงไซเรนดังเตือนตลอดเวลาเสียงโว้โว้ดังอยู่แบบ
อยู่ที่อิสราเอลอยู่ทางตอนใต้ของประเทศซึ่งพื้นที่ตรงนั้น
เป็นพื้นที่ที่มีการสู้รบกันอยู่สถานการณ์ยังไม่นิ่งนะฮะ
แล้วยังต้องออกมาทำงานอย่างที่เขาบอกเลยครับวันที่สิบเดือนสิบ
ตุลาคมต้องลงหน้างานไปเก็บมะเขือที่ยังเก็บไม่เสร็จ สู่
ครับชูสองนิ้วมีทงชาติไทยแล้วก็มีรูปทงชาติอิสราเอลแบบ
นี้ฮะท่ามกลางเสียงสัญญาณเตือนภัยเพราะมีเหตุโจมตีมี
เสียงระเบิดดังอยู่ใกล้ๆเหมือนกับทิ้งระเบิดหย่อนลงมาเพื่อ
สู้รบกันก็ต้องวิ่งหลบภัยกันบางคนเข้าหลุมหลบภัยเข้า
บังเกอร์แต่บางคนเข้าไม่ทันก็ต้องมาหลบใต้รถแบบนี้ก่อนฮะ
หลายคนเห็นคลิปนี้แล้วพิมพ์บอกกันรัวๆว่าขอให้ปลอดภัยนะ
สถานทูตไทยเปิดลงทะเบียนให้แรงงานไทยที่ต้องการจะเดินทางกลับไทยเนี่ย
ลงทะเบียนเอาไว้ รอการบินกลับครับ
พร้อมกับมีบทแชทพูดคุยกับเมีย

คือเหมือนกับว่าทางฝั่งของเมียเนี่ยบอกว่า

ฝั่งฝ่ายชายก็บอกว่าบ่อลงดอก พออยู่ได้

บ่ลงด็อกพออยู่ได้พออยู่ได้อยู่
เมียก็เลยบอกว่าบ่อยากกลับติไม่อยากกลับบ้านเหรอ

บ่ทันอยากกลับดอกหนี้สินหลายอยู่
ไม่อยากกลับยังมีหนี้สินเยอะอยู่เลยอะ อืม
หลายคนได้อ่านข้อความนะฮะรู้สึกเข้าใจเลย

คือแม้ว่ากลัวกลัวตายไหมกลัวแหละ

แต่หนี้สินยังมีอยู่

เราต้องดูแลคนข้างหลังคนในครอบครัวฮะ

ไปทำงานได้เขาก็ไปกู้หนี้ยืมสินมาด้วยไงไปทำงานก็ต้องใช้หนี้ด้วย

ใช้หนี้ก่อนยังแบบหนี้ยังไม่หมดอะ

อีกภาพหนึ่งครับพี่มิ้วคุณผู้ชม
กองกำลังทหารอิสราเอลครับลาดตระเวน

หรือหมู่บ้านสหกรณ์การเกษตร

เขาก็จะเรียกกันว่าคิปบุส

จะมีสองพื้นที่หลักที่คนไปทำงานกัน

นายภูมิรินเจริญยิ่งหรือว่าพี่ภูมิฮะ
คนไทยชาวบุรีรำครับไปทำงานอยู่

ที่อาจจะแฝงตัวหลบซ่อนเข้ามาในพื้นที่

คนก็ยังคงต้องออกมาทำงานนะครับเนี่ยจุด

ตรงที่เหมือนกับมีหลังคาบังหน่อย

ถ้ายังสู้รบกันอยู่ก็ อันตราย หมดนะฮะเป็นมะเขือเทศ

บอกว่ามาทำงานที่โมชาฟแห่งนี้เกือบ
ประมาณสัก หกถึงเจ็ด เดือนก็จะครบ สัญญา แล้ว ก็จะได้กลับประเทศไทยแล้ว ตอนนี้ ทำงาน ที่ไร่ มะเขือ กับคนไทยอีก ภาพบรรยากาศครับวัน นี้ ออกมาทำงานแค่สิบคนนะครับ อาจจะ เงียบเหงาหน่อย โล่งๆ
หลังเกิดเหตุตั้งแต่ เจ็ด ตุลาคม

ซึ่งโมชาฟที่ทำงานอยู่เนี่ยห่างจากจุดที่ถูกโจมตี

ห่างจากฉนวนกาซ่าประมาณ สิบหก กิโลเมตร
นี่ให้เห็นภาพบรรยากาศข้างใน ค่ะ

แล้วจุดนี้พี่มิ้วคุณผู้ชมเขาบอกว่าได้ยินเสียงปืน
ดังเป็นระยะระยะสลับกับเสียงระเบิดครับ

เพราะว่าอยู่คนเดียวแล้วจิตใจมันไม่ไหว

บางคนไม่กล้าหลับนะ

คือจะเข้าห้องนงห้องน้ำนี่ไม่กล้าเข้าห้องน้ำ

เพราะว่ามีแรงงานไทยบางคนที่บอกว่าเข้าห้องน้ำอยู่ก็โดนยิง

แม้จะ ยังเป็นห่วง เรื่องการ สู้รบโดยเฉพาะทางอากาศ เกิดหย่อนระเบิดลงมายิงจรวดลงมาแบบนี้ ใจหนึ่ง ก็หวั่นแต่อีกใจหนึ่งก็ ขอสู้ ต่อลองดูหน่อยฮะ ตู้เย็นก็ซื้อมาเองนะครับ มีหาย ค่ะ ภาพ บรรยากาศ วันนี้ ผมมาทำงานกันสิบคน อาจจะเงียบเหงาหน่อยโล่งๆ อืม เขา มาค้นมาตามหาน่าจะกลุ่ม พวก ฮามัสนั่นแหละมั้งครับ เขาก็เดินค้นหาไป

ต้องกลับ แต่ถ้าหากว่ามันค่อยๆดีขึ้นและยังปลอดภัย ก็อาจจะขออยู่ต่ออีกหน่อยเอาให้ครบสัญญา ตอนนี้กำลังใจพี่เขายังดีอยู่ครับได้คุยกับคุณพ่อคุณแม่ทุกวัน เป็นกำลังใจให้นะครับ อืม ค่ะ ขีดเดียวจริงๆด้วย ใช่ครับมันมีแค่ ค่ะ ส่วนแรงงานไทยท่านนี้ค่ะคือเป็นชาวชุมพรนะคะไปทำงานอยู่ที่สวนมะนาวในอิสราเอลวิดีโอคอลคุยกับลูก
เมียที่เมืองไทย แต่ท่านเนี้ยยังดีหน่อยปลอดภัยดี มีตำรวจท้องถิ่นคอยดูแลให้แบบตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยค่ะ มันมีหลายแคมป์ครับแต่ แต่แคมป์ที่ผมอยู่ในประมาณ เกือบยี่สิบยี่สิบคนนะครับ ปลอดภัยครับทำงาน ทำงานตามปกติ ทุกวันครับเราเขาก็ทำกับข้าวอย่างนี้ มีหลายแคมป์
ยังทำกับข้าวอยู่ อันนี้กำลังจะเตรียมไปทำงาน เตรียมตัวไปทำงานครับ เนี่ยเนี่ยฟ้ายังไม่เปิดเลยครับ อื มครับ อ๋อ ได้ยินได้ยินเสียงระเบิดอยู่นะครับ

ถึงแม้ว่าจะมีตำรวจท้องถิ่นพร้อมอาวุธเฝ้าระวังให้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง

แรงงานไทยท่านนี้นะคะชื่อว่านายชวลิตกายิ้มอายุสามสิบเก้าเป็นชาวจังหวัดชุมพร
ทำงานอยู่ในสวนมะนาวค่ะที่อิสราเอลห่างจากฉนวนกาซ่าที่เป็นพื้นที่สู้รบประมาณเกือบสี่สิบกิโล
วิดีโอคอลมาคุยกับคุณพ่อภรรยาแล้วก็ลูกอีกสองคนนะคะ
บ้านอยู่ที่อำเภอสวีจังหวัดชุมพรวีดีโอคอลคุยกันช่วงสายเมื่อวาน
ตัวคุณชวลิตเนี่ยค่ะบอกว่าแรงงานไทยในแคมป์นี้ ยี่สิบ คน ปลอดภัยทุกคนยังออกไปเก็บมะนาวกันตามปกติ ยังได้ยินอยู่ไหม
ตรงนี้มีแคมป์คนงานไทยหลายจุดเลยนะคะ แต่ละแคมป์เนี่ยก็มีแรงงานไทยประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ คน
พื้นที่ตรงนี้แรงงานไทยทุกคนยังปลอดภัยแต่ละแคมป์มีตำรวจท้องถิ่นพร้อมอาวุธมาเฝ้าระวังตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
แต่ว่าห้ามเข้าห้ามออกนะห้ามใครเข้าออกหมู่บ้านเลยนะคะก็อยู่กันในแคมป์ทำงานกันในสวน
เพราะจริงแล้วดูเหมือนสถานการณ์ตรงจุดนี้ดูเหมือนจะปกติแต่เสียงมันไม่ปกติ
เสียงเครื่องบินรบเสียงระเบิดเนี่ยมันมีตลอดเลยอะค่ะ
ภรรยาของคุณชวลิศบอกว่าเป็นห่วงสามีมากแต่ก็ทำอะไรไม่ได้ทำได้แค่นี้เลย
อยากจะรู้ว่าสามีเป็นยังไงบ้างยังปลอดภัยดีไหม
คือในจังหวัดชุมพรนะคะคุณผู้ชมค่ะ
มีแรงงานชาวชุมพรไปทำงานที่อิสราเอลเจ็ดคน
เบื้องต้นเท่าที่ทีมข่าวของเราตรวจสอบเนี่ยนะคะ

และติดต่อกลับมาที่ครอบครัวได้ทุกคนเลยนะคะ

ส่วนครอบครัวนี้ครับเป็นครอบครัวจากจังหวัดเชียงรายครับ
ยังคงเฝ้ารอการกลับมาของคนที่รัก

เนื่องจากว่าชื่อดันไปซ้ำ
และทำให้มีการตกหล่นกลับไทยไม่ได้
รอบล่าสุดที่วันนี้เขาเดินทางมาถึงกันเมื่อ สิบเอ็ด โมงกว่าๆเนี่ยนะฮะ
นายสมบูรณ์แทร่ว่างอายุ ยี่สิบหก ปีครับ
ท่านนี้ครับเป็นชาวจังหวัดเชียงราย
เป็นหนึ่งในแรงงานไทยที่ไปทำงานที่อิสราเอล
แล้วตอนนี้เขามีการสู้รบมีภาวะสงครามเกิดขึ้น

กลับบ้านมาก่อนกลับบ้านเราดีกว่า

ดันไปชื่อซ้ำนามสกุลซ้ำกับนายสมบูรณ์แทร่ว่าง
ชื่อเดียวกันนามสกุลเดียวกัน
แต่เป็นแรงงานไทยจังหวัดน่านครับ
ค่ะอ๋อชื่อกับนามสกุลเหมือนกันเลย
ชื่อนามสกุลเหมือนกันเลยสะกดเหมือนกันด้วยครับ
พี่มิ้วคุณผู้ชมสมบูรณ์แทร่ว่างสะกดแบบนี้เลย

พอไปลงทะเบียนแล้วมันมีการตกหล่นเกิดขึ้น
เขาเองก็งงเขาก็เลยอยากจะขอความช่วยเหลือครับ
วันนี้ครับคุณสุชาดานักข่าวของเรา
เดินทางไปพบกับคุณมณีประพา
อายุ ยี่สิบหก ปีภรรยาของพี่สมบูรณ์นะฮะ
เธอเล่าให้ฟังเล่าไปก็ร้องห่มร้องไห้ครับ
เธอบอกว่าสามีของเธอเนี่ย
นายสมบูรณ์แทร่ว่างที่เป็นคนเชียงรายเนี่ยนะ
ตกอยู่ท่ามกลางอันตรายเหมือนกัน

มีรายชื่อนี้นามสกุลนี้

พอรู้ว่ามีชื่อนี้จะได้เดินทางกลับมาประเทศไทยด้วยเนี่ย

กับลูกดีใจมากรอการกลับมาอย่างใจจดใจจ่อ

เธอบอกทำไมสามีฉันไม่ได้รับการติดต่อ

อ้าวชื่อนามสกุลสามีของฉัน
ไปตรงกันไปซ้ำกันกับสมบูรณ์แทร่ว่างที่เป็นคนจังหวัดน่าน
ทำให้ทางครอบครัวพลาดโอกาส
จะได้เจอหน้าสามีเธอเองก็เสียใจและกังวลมากครับ
ไม่รู้ทำยังไงต่อจะได้กลับหรือเปล่า

ช่วยตรวจสอบหน่อยให้คำแนะนำหน่อยครับ
ยังเฝ้ารอเธอบอกตัวหนูเองลูกหนูเอง
ยังเฝ้ารอการกลับมาของพี่สมบูรณ์เขานะ
หลังเกิดเรื่องพยายามติดต่อกับทางพี่สมบูรณ์ครับ
จนรู้ว่าโอเคตอนนี้หลบไปอยู่บ้านพักของพี่ชาย
อยู่พื้นที่ตอนกลางของอิสราเอล ค่ะ

หลบไปอยู่โซนกลางของประเทศเอาตัวรอดก่อน
เธอพูดย้ำซ้ำหลายรอบ
ช่วยหนูหน่อยช่วยเราด้วยหน่อย
ลับแล้วตอนนี้เขาย้ายจากที่งานที่ทำ
ที่เกิดเหตุเขาก็บอกว่าตกใจแล้วก็เสียความค่ะ
แล้วคือตอนนี้คือกระจิกกระใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวเลย
ก็คือเหมือนกับว่าแกกลัวมาก
แล้วก็แฟนก็คือทำงานคนเดียวค่ะ

ก็คือเขาอยู่คนเดียวเขาก็เลยกังวล
แล้วก็ลันเลว่าเดี๋ยวมีอะไรเกิดขึ้นคือ
เราตัวคนเดียวแล้วเราไม่รู้ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นอะไรประมาณนี้ค่ะ
สรุปว่าเขาปลอดภัยดีค่ะ

ตอนนี้เขาย้ายจากที่งานที่ทำงานเก่า
ย้ายมาอยู่กับพี่ชายที่ภาคกลางแล้ว

คุณสุชาดาขออนุญาตวีดีโอคอลไปหาพี่สมบูรณ์ครับ
พี่สมบูรณ์แทร่ว่างคนเชียงรายที่ชื่อไปซ้ำกับคนจังหวัดน่าน

บอกว่าแม้ว่าตอนนี้จะยังอยู่ในจุดที่ปลอดภัยมากขึ้นกว่าเดิม

กลุ่มก่อการร้ายจะบุกมาตอนไหน
เพราะสถานการณ์ยังไม่น่าไว้วางใจ
เดินทางมาทำงานที่อิสราเอลได้เกือบปีแล้วครับ

รู้ว่าเสี่ยงแต่ก็ต้องไปต้องลอง

ไปเพื่อไปเก็บเงินหาเงินสร้างเนื้อสร้างตัวเลี้ยงลูกเลี้ยงเมีย

ต่อให้เงินทองมากองมากเท่าไหร่

อยากกลับมาเห็นหน้าลูกเมีย
ประเด็นที่รายชื่อไปซ้ำกันกับคนไทยชาวจังหวัดน่าน

เจ้าตัวเขาก็บอกว่าเขาก็รู้สึกน้อยใจเหมือนกันนะแล้วก็ผิดหวังแล้วก็งงด้วย
ตัวเขายังอยู่ที่อิสราเอล มีรายชื่อจะได้กลับไทย
ก็ดีใจไปแล้วรอบหนึ่ง แต่ สุดท้ายอืม มัน
เหมือนเกอร์ดีใจเกอร์ไปแล้วอะ

ผมดีใจว่าจะได้กลับแต่ว่าสุดท้ายแล้วไม่ได้กลับ
แล้วก็ตอนนี้คือผมพยายามหาตัวกลับเองแต่ว่าตอนนี้กำลังหาอยู่ครับยังไม่ได้
ผมอยากให้เขาช่วยครับแต่ว่าตอนนี้ผมหนีมาอยู่กับพี่ชายผมภาคกลาง
ผมยังไม่รู้ว่าตอนนี้คือจะไปยังไงต่อครับว่า
ตอนนี้คือรอภาครัฐให้เขามาช่วยแต่ว่าเขายังดำเนินการอยู่

ผมอยู่คนเดียวด้วยผมนอนไม่ได้ครับ
ผมนี่ตื่นตลอดเวลาเพราะว่ามีจรวดยิงมาตลอดครับ
ผมก็ภาวะแล้วภาวะแล้วก็กลัวแล้วก็เห็นคลิป